กะเพราไก่ไข่ดาว เมนูสามัญประจำบ้าน
เรียกว่าถ้าเอ่ยปากสั่งไปคนข้างๆอาจจะมองบนใส่
หาว่าเป็นเมนูสิ้นคิด
วันนี้เราจึงขอเสนอสูตรสั่งกะเพราไม่สิ้นคิด
ให้เห็นไปเลยว่าแค่เติมไอเดียลงไป
ผัดกะเพราธรรมดาธรรมดาก็จะกลายเป็นเมนูใหม่ๆทันที
เริ่มจากมองหาของเหล่านี้ในร้านที่คุณไปกิน หรือซื้อติดมือไปให้ร้านตามสั่งใกล้บ้าน
และนี่คือ ห้า เมนูกะเพราไม่สิ้นคิด
นี่คือ๕เมนูกะเพราไม่สิ้นคิด
เป็นไงครับ แต่ละจานที่เติมไอเดียไปอย่าง
นิดเราก็จะได้จานกะเพราไม่สิ้นคิดแบบที่เห็นนี่แหละครับอย่าลืมแชร์ไอเดียกันมาอีกนะครับว่าสูตรกะเพราไม่สิ้นคิดของคุณคืออะไรจะได้เอาไปสั่งกินกันครับ